โอ้โหเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้ช้ำ

คือไปชอบ

หลอกให้รักหลอกให้หลง
ขายบ้านเอาไปลงทุนทำธุรกิจให้
สุดท้ายถูกหลอกครับเท่านั้นยังไม่พอ
เอารถไปจำนำพอจะไปถ่ายคืน
โดนขู่ฮะ
เฮ็ดจังซี่เด้ เอา แกมาหาเฮ็ดจังซี่ มึงเสียวตรงไหน มึงเสียวตรงไหน มึงออกจากไปจากห้องกูเลย มึงออกไปอยู่นี่ เห็นมีดเลย

นางสาวเอ๋นะครับเป็นนามสมมุตินะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวสกลนครเธอเปิดใจบอกถูกดีเจ

นางสาวเอ๋เล่าบอกเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เลิกรากับสามีชาวต่างชาติแล้วมารู้จักกับนายเกด
ตอนแรกฝ่ายชายบอกว่าจะขายคอมพิวเตอร์เพราะมีปัญหาเรื่องเงิน
เธอสงสารเลยอะเดี๋ยวฉันซื้อเอง
หมื่นนึงใช่ไหมหมื่นนึงฉันซื้อฉันซื้อ
จากนั้นก็สารความสัมพันธ์กันเรื่อยมา
จากนั้นในเกรดฮะในเกรดก็ชวนเธอมามามาทำธุรกิจกันดีกว่า
จำนำรถเธอเชื่อใจครับเอาเงินที่มีอยู่แล้วเงินเก็บ
ให้กับนายเกดไปลงทุนทั้งหมด ไม่หมด
นายเกดบอกว่าโอ้เนี่ยผมมีหนี้อยู่แสนกว่าบาท
บอกไม่เป็นไรนะฮะหยิบยื่นเงินทองให้เอาไปใช้หนี้ซะเธอ
ยังไม่หมดครับฝ่ายชายพูดจาหวานล้อมบอกเดี๋ยวจะทำโน่นบ้างเดี๋ยวจะทำนี่บ้าง
ขายบ้านครับบ้านหลังนี้เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค
ได้เงินมาสามแสนห้าหมื่นบาทรวมกับเงินเก็บของลูก
รวมกันเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านบาทได้ แต่ธุรกิจจำนำรถ
ทำไมไม่เห็นมีธุรกิจสักทีนะครับแล้วตัวเธอต้องเอารถไปจอดด้วยนะ
เอารถไปจอดด้วยพอเธอจะเอารถออกก็เป็นเหมือนในคลิปฮะโดนขู่
ตอนนี้นะเธอย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วสิ่งเดียวที่เธอต้องการคือ
แล้วเงินที่เสียไปด้วยทำใจแล้วล่ะสงสัยไม่ได้คืน
คือบ้านที่ขายไปเงินทั้งหมดที่เสียไปไม่เอาคืน แต่อยากได้รถที่ รถคันนี้ คืนใช่ไหม ใช่ ใช่
คือคือเขาไม่มีปัญญาเอาคืนหนูหรอกเอาหนูพูดอย่างนี้เขาไม่มีปัญญาหามาคืนหนูได้หรอก
แล้วทีนี้หนูคิดว่าหนูอะมีปัญญาที่จะหาใหม่ได้ เออ แล้วทีนี้หนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันเป็นไปได้
อะหนูก็อยากได้รถหนูคืนเพราะว่าพี่เข้าใจไหม คือแม่ย่าเขาเป็นคนซื้อให้
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปหาในเกรดเราต้องฟังเขาบ้างในเกรดชี้แจงแบบนี้บอกว่าโอ้ยคุณนักข่าว
ผู้หญิงที่อ้างตัวว่าเอารถมาจำนำ คือเขาแค่พาไปผู้หญิงนั่นแหละเขาเอาไปจำนำเองนะฮะ
เขาชี้แจงแบบนี้นะแล้วที่บอกว่าฝ่ายหญิงต้องขายบ้านขายรถเอาเงินมามาเปย์เขาอะนะ
เขาออกขอชี้แจงเขาบอกว่าตัวเขาเองก็ต้องขายรถนะฮะเอาเงินมาให้ผู้หญิงเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนคลิปที่เห็นว่ามีเอามีดออกมาเนี่ยมันเกิดจากวันนั้นผู้หญิงเมาฝ่ายหญิงเมา
แล้วเข้ามาในห้องแล้วก็ไม่ยอมเปิดประตูให้เขาก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วบอกให้ฝ่ายหญิงเนี่ยออกจากห้อง
ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายครับอ่าอันนี้เราก็ฟังความจากทั้งสองข้างนะเดี๋ยวเรื่องเป็นยังไงตามกันต่อครับ